อีกหนึ่งเหตุอุกอาจที่เมืองตรังค่ะ มีคนร้ายเนี่ยโทรไปล่อให้หนุ่มเมืองตรังวัย ยี่สิบเก้า ปี ออกมาที่จุดนัดพบ
จากนั้นกลุ่มคนร้ายก็ใช้ปืนเนี่ยนะคะจ่อยิงทั้งหนุ่มวัย ยี่สิบเก้า ปีคนนี้แล้วก็แฟนสาวจนบาดเจ็บสาหัส
แฟนสาวต้องแกล้งตายค่ะถึงรอดออกมาได้นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลนาพละในอำเภอเมืองค่ะกลางดึกวันอังคารที่ผ่านมา
ตำรวจพบศพนายธิวานนท์บัวสมวัย ยี่สิบเก้า ปี นอนเสียชีวิตอยู่ข้างรถจักรยานยนต์
บริเวณขนำริมถนนคอนกรีตใกล้กับสะพานท่าข้ามเขาช้างนะคะเขาช้างหายนะคะ
เป็นรอยต่อตำบลนาหมื่นศรีอำเภอนายง อีกรายหนึ่งเป็นผู้บาดเจ็บสาหัสแล้วก็เป็นแฟนสาวของผู้ตายค่ะ
นางสาวพิชานันหมายด่านกลางอายุ สี่สิบสอง ปี ทีมอาสากู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้วนะคะ
แนะกันบอกว่าให้มาเจอกันในที่เกิดเหตุ
ผู้ตายก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาเลยค่ะซ้อนแฟนมาด้วย
พอมาถึงกลุ่มคนร้ายก็เอาอาวุธปืนจ่อยิงทั้งคู่เลยนะคะ
นางสาวพิชานันต้องแกล้งตายค่ะถึงรอดชีวิตออกมาได้แต่ก็อาการสาหัสอยู่
คนร้ายเนี่ยขโมยสร้อยคอทองรูปภัณฑ์ของทั้งคู่ไปด้วย
พอตรวจสอบประวัติของผู้ตายแล้วก็ผู้บาดเจ็บ มีหมายจับเพียบเลยค่ะ
ผู้ตายนายธิวานนท์เนี่ยมีคดีติดตัวและหมายจับทั้งหมดหกคดี
ส่วนแฟนสาวที่บาดเจ็บสาหัสก็มีคดีติดตัวอยู่เหมือนกัน
ล่าสุดตำรวจรู้เบาะแสกลุ่มก่อเหตุแล้ว
แล้วก็เร่งรวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติศาลออกหมายจับนะคะ
ตำรวจให้น้ำหนักปมขัดแย้งไปที่เรื่องการหักหลังธุรกิจผิดกฎหมายค่ะ